ปีใหม่แบบนี้นะครับสิ่งดีที่อยากจะมอบให้คือความเป็นสุริมงคล

ใช่แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นจะพาไปที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ไปกราบไหว้หลวงพ่อพรพระยืน
เขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
ที่มีอายุมามากกว่า สามร้อยสิบเจ็ด ปี
โอ้โหนี่เลยครับ เขาบอกว่าตั้งแต่ในช่วงเช้านะโอ้โหที่วัดพุทธมงคลจังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะฮะมีชาวบ้านจากในจังหวัดมหาสารคาม
นักท่องเที่ยวที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงหรือว่ามาจากไกลๆจากภูมิภาคอื่น ก็มาที่วัดนี้มากันแบบไม่ขาดสาย ค่ะ
เขาบอกว่าในช่วงของวันขึ้นปีใหม่หลายๆคนอยากจะมารับพรขอสิ่งดีๆกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อจะได้ความเป็นสิริมงคลเสริมกันไปในช่วงต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา
โดยที่วัดพุทธมงคลแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอย่างหลวงพ่อพระยืนประดิษฐานอยู่
มีตำนานเล่ากันมานะครับว่าหลวงพ่อพระยืนเนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยธราวดี
ในอดีตเมื่อตอนที่สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมา
แล้วเสร็จเนี่ยนะครับปรากฏว่าพื้นที่แห่งนี้ตอนแรกเนี่ยเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะ
แต่พอสร้างพระพุทธรูปองค์นี้เสร็จปุ๊บ ฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล
ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พื้นที่
ชาวบ้านจึงเคารพแล้วก็ศรัทธาพระพุทธรูปพระยืนองค์นี้เป็นอย่างมาก
เรียกได้ว่าตั้งแต่มีพระพุทธรูปองค์นี้พื้นที่แห่งนี้ก็อุดมสมบูรณ์
ฝนตกต้องตามฤดูกาลปลูกอะไรก็ขึ้น
ชาวบ้านก็อยู่ดีมีสุขนั่นเอง
เอาล่ะพอได้ยินแบบนี้แล้วใครนะครับ
ที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะกราบไหว้ปิดทองทำบุญก่อนที่จะกลับไปเริ่มต้น
ในการทำงานกับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบนี้
ผมเล่าให้ฟังแบบนี้เพื่อว่าใครยังไม่ได้หยุดปีใหม่
แล้วมีแผนจะไปเที่ยวแถวอีสานถ้าผ่านจังหวัดมหาสารคาม
ก็ไปได้นะครับที่วัดพุทธมงคลจังหวัดมหาสารคาม
ไปกราบไหว้หลวงพ่อพรพระยืนพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่ครับ
ว่ากันว่าที่มหาสารคามเป็นสดืออีสาน
อยู่ตรงกลางของ สดือ สดืออีสาน
พูดถึงว่ามันอยู่ตรงกลางของภาพ

ก็ไปดูกันนะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เอาความสิริมงคลกลับบ้านมาด้วยถูกต้อง